ส่วนคดีหลานฆ่าน้าที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะจำได้ไหมคะที่เป็นพนักงานขับรถประจำศาลเยาวชนและครอบครัวนครศรีธรรมราช ถูกฟันเสียชีวิตค่ำเมื่อวานนี้ แล้วก็ถูกทิ้งศพทิ้งศพอยู่ริมถนนนะคะซึ่งคนก่อเหตุตำรวจจับตัวได้แล้วเป็นทหารพรานแล้วก็เป็นหลานของคนตายนี่แหละ เขาบอกว่าเขาแค้นเพราะว่านครับ อืม อืม้าชายเคยบุกไปปล้ำแม่เขาแต่แม่กลับออกมาบอกว่าไม่จริงไม่เคย ครับ

นายพิพัฒน์สุขมากหรือจอมวัยสามสิบหกปีมีศักดิ์เป็นน้าชายและทำงานเป็นพนักงานขับรถประจำศาลเยาวชนและครอบครัวนครศรีธรรมราชใช้มีดพลาฟันจนตายอ้างสาเหตุที่ทำลงไปเพราะแค้นใจที่น้าชายจะปล้ำแม่แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเงื้อมือกฎหมายโดนจับเข้าคุก
ภายหลังจากการตายของนายนิพัฒน์ที่พบศพถูกฟันที่ศีรษะและขาเป็นแผลเวอะหวะ
ทิ้งศพหมกพงหญ้ากลางเมืองคอนเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชออกแกะรอยตามล่าคนร้ายทันที
ทีมสืบแกะรอยจากพยานแวดล้อมพบว่าหลังเกิดเหตุ
นายจมขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไปทางบ้านแม่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
แต่ทว่าแม่ได้ถอดกุญแจรถหวังให้ลูกมอบตัวจึงทำให้นายจมหนีเตลิดหายไปกับความมืด
ตำรวจใช้เทคนิคพิเศษติดตามความเคลื่อนไหวคนร้ายพบว่าหมอนี่หนีไปกบดานอยู่บ้านเพื่อน
ในท้องที่ตำบลปากนครอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก
แต่ยังไม่ทันที่ตำรวจจะขยับอะไรตอนเช้ามืดก็มีญาติผู้ใหญ่พาเข้ามอบตัวพร้อมมีดของกลางยาวหนึ่งฟุตตำรวจจึงควบคุมตัวไว้
หน้าที่ควบคุมตัวนายจมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเขาพูดออกมาอย่างเครียดแค้นว่า
ทำเพราะโกรธที่ผู้ตายเคยไปปลุกปั้มแม่
วันเกิดเหตุเห็นผู้ตายนั่งอยู่ที่บ้านอีกหลังทำท่าจะเข้ามาที่บ้านด้วยความโมโหในภาพจำ
ตัดสินใจใช้มีดฟัน
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทันที
ด้านนางจงดีคงสุขแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าสองครอบครัวเป็นญาติใกล้ชิดกัน
ทั้งผู้ตายและผู้ต้องหาโตมาด้วยกัน
ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องโกรธแค้นกันได้อย่างไร
ส่วนที่ลูกชายบอกว่าแค้นที่ผู้ตายปลุกปั้มแม่
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงไม่รู้ว่าไปคุยอะไรกัน
จนเรื่องออกมาทำนองนี้

เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
จะไม่ยื่นประกันตัวในทางคดี ระหว่างแม่ผู้ตายไม่มีอะไรกันแต่ว่าไม่รู้ว่าผู้ตา
จากไปของนายนิพัฒน์สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนเป็นญาติ
มีการจัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธีศพ
ท่ามกลางบรรยากาศอันเศร้าสลด
ซึ่งนางจงดีก็ได้มาร่วมงานด้วย
บอกจนถึงตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่า
สาเหตุเกิดจากเรื่องใดกันแน่
ที่ทำให้ลูกฆ่าน้าชาย
บทสรุปจบที่ความตาย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน